อ่าคุณผู้ชมไม่แน่ใจนะคะว่าได้ติดตามค้าวิทยาลัยภาษาอังกฤษนะครับ

อ่าคุณผู้ชมไม่แน่ใจนะคะว่าได้ติดตามค้าวิทยาลัยภาษาอังกฤษนะครับ

ได้ติดตามข่าวนี้กันแล้วหรือยัง

รวจเอ๊ะตำรวจสอบ
บางบัวทองท่านทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แค่คนเมาแล้วไปขับรถแล้วพยายามที่จะหลบด่านตรวจ
ท่านก็ไปถีบรถเขาแล้วทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตาย
ประสบอุบัติเหตุตายนะเพราะว่าหัวไปฟาดพื้น
เอาล่ะคุณผู้ชมเป็นสื่อมวลชนแล้วเราเองก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะคะ
เดี๋ยวตามเรื่องกันให้ค่ะเล่าเหตุการณ์ก่อน
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงตีสามคืนเมื่อวานนี้
ตำรวจสภบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ทีเดียวเขาได้รับแจ้งบอกว่าเหตุมีรถจักรยานยนต์
ชนเสาเกาะกลางถนนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งราย
จุดเกิดเหตุนี่เลยค่ะเหตุเกิดบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานต่าง
ระดับข้ามแยกถนนบางกรวยไซน้อยขาออก
ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุปกติไม่มีอะไร
ผู้เสียชีวิตคือนายพิษนุผลสู้ศึกอายุ ยี่สิบแปด ปี
สภาพศพตอนที่กู้ภัยตำรวจไปถึงคือ
นอนคว่ำกระโหลกศีรษะแตกเลือดไหลนองพื้น
ประเด็นค่ะนอกจากจะมีคนตายแล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ

อันนี้ฝ่ายเพื่อนของผู้ตายก็คือนายสะสินะทองอ่อนอายุสามสิบสามปี
บอกว่าตำรวจนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุทำให้เพื่อนของผมตาย
ถามกันต่อว่าเอ้าทำไมศาสินะมันเกิดอะไรขึ้น
ศาสินะเล่าบอกว่าหลังดื่มกินกับผู้ตาย
ก็เลยพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
พอมาถึงด่านตรวจตำรวจเขานั่งด่านตรวจถูกไหม

คือก็กลัวแหละนี่นะเราทำกราฟิกจำลองให้ดูแบบนี้
ก็กลัวไงกลัวว่าเมาแล้วขับ
เดี๋ยวจะถูกจับปรับอะไรก็ว่ากันไป
ตัดสินใจเลี้ยวรถกลับขับย้อนสอน
ระหว่างหนีเท่านั้นแหละค่ะถูกตำรวจ

ถูกตำรวจดักใช้กระบองตี
ตีตอนแรกหลบได้ทัน
แต่แต่แต่แต่
แต่ไปโดนตำรวจอีกคนนึงนะ
ถีบรถมอเตอร์ไซค์ที่เขากำลังจะหลบหนีล้มคว่ำ
แล้วนี่ค่ะหัวของเพื่อนนะคะไปฟาดกับป้ายบอกทาง

ศาสินะยอมรับว่าตัวเองกับเพื่อนทำผิดกฎหมายจริง
หนีด่านตรวจแล้วก็ไปดื่มมาแล้วขับขี่
แต่ตำรวจก็ไม่น่าจะทำกันแบบนี้ไหม
ทำเกินกว่าเหตุไปไหมอันนี้เพื่อนของผู้ตาย
ตั้งคำถามแล้วชาวเน็ตบางส่วนก็ตั้งคำถามแบบนี้

แล้วก็มีสี่คนผมจำได้ติดตาเลยสี่คน
พอกระบองฟาดไม่โดนเนี่ยเขาวิ่งมาดักนี่
แล้วซึ่งคันนี้คันผู้ตายเนี่ยเขานำหน้ามาเขาคันแรกสุด

แล้วรถก็กระเด็นไปนู่นแต่ตัวเขานอนอยู่ตรงนี้เกินไป
ตั้งแต่ตั้งแต่หวดหวดกล่าวไปตายอะพี่

แต่หลบต่างคนต่างหลบหลบกระบองนะพี่
ฟังศาสินะเพื่อนผู้ตายเล่าแบบนี้ตีความได้ว่าก็ประมาณว่าโทษตำรวจนั่นแหละว่าทำเกินกว่าเหตุ
เพราะตำรวจไปถีบมอเตอร์ไซค์ก็เลยทำให้รถของผู้ตายเนี่ยล้ม
พอล้มเสร็จปุ๊บผู้ตายศีรษะก็ไปฟาดกับป้ายบอกทางเนี่ยนะคะ
เอ้าศาสินะเขาบอกข้อมูลแบบนี้ตำรวจว่าไง
ผู้กำกับสพบางบัวทองค่ะพันธุ์ตำรวจเอกศิรภพอนุสิริ
ชี้แจงบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาคือตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ตอนนั้นนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตำรวจไม่ได้ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจนล้ม
แต่ผู้ตายนั่นแหละขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีด่านตรวจแล้วเสียหลัก
เสียหลักลื่นล้มถลายเองก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้านี้เกิดขึ้น
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มีการดักตั้งด่านลอยใดทั้งสิ้น
ทุกอย่างเป็นกระบวนการที่ตำรวจทำถูกต้องแล้ว
ผู้กำกับสภบางบัวทองว่าแบบนี้เชิญฟังเสียงอีกรอบค่ะ
เราไป เตะ เนี่ยประชาชนที่ผ่านด่านมาเนี่ยจนเสียชีวิตเนี่ยทางตำรวจจะชี้แจงยังไงบ้างฮะตรงนี้ ไม่มีไม่มีตำรวจจะ
แล้วก็ร่องรอยที่เขาครูดบนขอบฟุตบาทมันห่างจากจุดที่ตำรวจอยู่
แล้วก็ศพเขาก็อยู่เสาเนี่ย

อย่างนี้เกือบยี่สิบเมตรนะคูดไปพื้น
เนี่ยตำรวจก็ยืนอยู่หลังหลังจุดชนอีก
ที่จะถึงตำรวจ นี่ไงข้อมูลสองฝั่งไม่ตรงกันแล้ว
คุณผู้ชมกฎหมายยุติธรรมหรือยุติธรรมไม่หรือไม่
เพราะหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวก็คุณเป็นคนบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
คุณเป็นตำรวจถูกไหมกฎหมายยุติธรรมหรือเปล่า
ดิฉันไม่ทราบแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ
กล้องวงจรปิดน่าจะมีหน้าจุดนั้นเดี๋ยวตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ทีนี้ปู่ของผู้ตายบอกว่าโกรธมาก
โกรธที่ตำรวจมาทำแบบนี้กับหลานตัวเอง
บอกว่าแม้ว่าหลานตัวเองจะทำผิดก็จริง
แต่ตำรวจซึ่งเป็นผู้รักษากฎหมายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายหลานตัวเองจนเสียชีวิตขนาดนี้
ยืนยันจากนี้จะไม่มีการยอมความจะไม่มีการไกล่เกลี่ยใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่จัดงานศพให้หลานของคุณปู่นะฮะ

คุณคิดว่าโดยสามัญสำนึกเนี่ยล้มเองตรงหัวโค้งขี่เร็วขนาดไหนหัวจะไปฟาด
สามัญสำนึกของทุกคนเนี่ย คุณลองคิดดูสิตรงนั้นมาเป็นช่วงยูเทิร์นอะ ฮะ
ผมถามฝากฝากถามผู้กำกับอยู่ที่เกิดเหตุหรือเปล่า

อย่างนี้เหรอผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
อืมก็เข้าใจอารมณ์ของคุณปู่นะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นผู้กำกับสภ.บางบัวทองเป็นตำรวจเนาะ
ไม่ใช่ทหารเดี๋ยวทหารเขาสะดุ้งเอา
อย่างไรก็ตามคดีนี้เดี๋ยวตรวจสอบให้ ต่อไปเนี่ยนะคะ